เมื่อสายวันนี้นะคะเดินทางไปที่ศาลอาญารัชดา

นี่แหละค่ะภรรยายืนหนึ่งคุณการวิพากรนะคะ
ซึ่งนี่แหละค่ะก็มีคดีความ
มาฟังคำตัดสินที่คุณอีฟนะคะ
พิชยาค่ะฟ้องคุณการวิพากรในความผิดฐานหมินประมาทนะคะ
โดยการโฆษณาพรบคอมพิวเตอร์
จากการโพสต์ข้อความจุดเหลื่อมนี่แหละค่ะ
จนทำให้เธอเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ
ถูกดูถูกดูหมินเหยียดหยามนั่นเองค่ะ
โดยคู่กรณีนะคะก็คือคุณอีฟนะคะ

แต่สารยกฟ้องไปสองคดีนะคะ
เลยทำให้เหลือคดีแค่ห้าคดีนั่นเองค่ะ
ซึ่งสารตัดสินลงโทษจำคุกกระทงละหนึ่งปีค่ะ
ปรับ สี่หมื่น บาทรวม ห้า กระทงนะคะ
สรุปเลยพี่การถูกสารตัดสินลงโทษจำคุกรวมห้าปี
ปรับ สองแสน บาท แต่ว่ารอลงอาญา สอง ปีค่ะ
โดยหลังจากนั้นนะคะพี่เสกก็นำเงินสด

ส่วนพี่การก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
โดยพี่เสกเนี่ยขอตัวแยกไปนั่งรอที่รถนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะพี่การและทนายความนะคะ
ก็จะขอยื่นอุทธรณ์ในส่วนของค่าเสียหายที่คู่กรณี

พี่เสกเนี่ยค่ะสามีเนี่ยเบิกเงินสดมาให้เสียค่าปรับสองแสนบาทพอดีเลยค่ะ
ผลการตัดสินก็ ไม่โอเคค่ะ

เมื่อสารเขาพิพากษาอันนี้คือ
เราก็เคารพในการตัดสิน
แล้วก็ตามนั้นทุกอย่าง
แต่ก็คงต้องขออุทธรณ์อะไรอย่างนี้
จะไม่มีการให้เงินกับเขาสักกระบาทเดียว
แต่ที่เหลือคดีอีกกี่คดีกันไม่รู้หรอก

จะให้สารให้รัฐบาลดีกว่า
ก็แล้วแต่ฟิลพี่พี่ไม่มีแผนอยู่แล้ว
พี่อยากโพสต์ด่าเมื่อไหร่พี่ก็โพสต์
เผลอกลับไปพี่ก็โพสต์ละกลับไปพี่ก็โพสต์ละ
ถ้าสารสั่งจำคุกจริงก็จะอยู่ในคุกได้

ไปก่อนนะ ได้ค่ะ โอเคครับ

เป็นกำลังใจแล้วกันยังไงพี่เสกก็อยู่ข้างเป็นกำลังใจแล้วก็นำเงินสดมาเบิกแล้วก็ประกันตัวมาให้
จ่ายค่าปรับไปเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะ